ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีที่อุกอาจนะฮะ
เกิดขึ้นที่เพชรชบุรีค่ะนะครับแค่ขี่จักรยานยนต์สวนทางกันมาเนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าขัดแย้งอะไรกันมา
แต่ว่าฝ่ายหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่คาถนนนะฮะคนที่เสียชีวิต
เป็นหลานชายของผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เป็นหลานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายมนูลสินอุดมอายุสี่สิบปีนะครับ
ตอนที่มีคนมาเห็นแล้วก็โทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาช่วยเนี่ย
เขาถูกยิงกระสุนเข้าที่ท้องอาการสาหัส ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแก่งกระจาน
แพทย์ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะฮะช่วยยื้อชีวิตอยู่ชั่วโมงได้นะครับ
สุดท้ายนายมนูลเสียชีวิตนะครับนายมนูลนี่เป็นญาติของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนหน้าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่สี่ บ้านห้วยกวางจริงตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
สพแก่งกระจานไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยนะครับ ไปเจอปลอกกระสุนปืนหนึ่งปลอกนะฮะ
แล้วเบื้องต้นได้ข้อมูลก็คือผู้ก่อเหตุใส่เสื้อคลุมสีแดงกางเกงยีนขายาว สวมหน้ากากอนามัยหลังก่อเหตุใช้จักรยานยนต์
นี่เป็นข้อมูลที่ตำรวจได้มาเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้คุณชมพู่สรันพัฒน์ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าลุงกำทรเฉยราชอายุหกสิบสองปีนะ
ลุงแกบอกว่าเมื่อวานนี้เห็นผู้ตายก็คือนายมนูลขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นร้านซ่อมจักรยานยนต์ ส่วนมือปืนเนี่ยขี่จักรยานยนต์เหมือนกัน
แต่ว่ามาอีกฝั่งหนึ่งจังหวะที่ขี่รถสวนทางกันได้ยินเสียงปืนดังขึ้นดังปั้ง
ไม่มีการทะเลาะกันด่าทออะไรกันทั้งสิ้น แล้วจักรยานยนต์ของนายมนูลก็ล้มเสียหลักสไลด์ไปกับพื้นถนน ค่ะ
มองไปเนี่ยเห็นนายมนูลพยายามลุกขึ้นวิ่งหนี ลักษณะย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อจะไปบ้านญาติที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองร้อยเมตร
แต่ตอนนั้นคนยิงยังไม่หยุดนะฮะพยายามไล่ตามไปยิงซ้ำ
พอผู้ตายใกล้จะถึงบ้านญาติเนี่ยห่างอีกแค่ห้าสิบเมตร
มือปืนเนี่ยเริ่มเห็นว่ามีคนออกมาแล้วเริ่มมีคนเห็นแล้วก็เลยรีบหลบหนีไป
คือไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเคยมีเรื่องอะไรกันขนาดไหนยังไง
แต่ลุงแกบอกว่าเท่าที่รู้เหมือนกับสองฝ่ายเนี้ย
ผู้ตายกับคนที่มายิงเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกันอยู่

เห็นมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับล้มหน้าบ้านผมเลย
แล้วก็ผมมองไปทีนี้เห็นไอ้คนนั้นไอ้มือปืนนะ
ก็ขับรถตามไอ้คนนั้นวิ่งไปแล้ววิ่งไปกับถึงนู้น

ตรงบ้านเนี่ยนะประมาณสักสองร้อยเมตรมีแล้วนะ

ดังนัดเดียวครับแล้วก็เห็นปอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ

แต่เขา เคยมีเรื่องกันมาก่อนคือคนเสียชีวิตน่ะ โดนโดนโดนโดนตีหัว แตกกันไปว่าเย็บ
สักเดือนนึงเห็นก็เล่าฟังนะเหตุเกิดที่ภูสวรรค์นะเห็นก็บอกกัน
ทีนี้จุดที่นายมนูลผู้ตาย
ที่เขาถูกยิงแล้วเขาพยายามจะวิ่งมาที่บ้านญาติเนี่ยนะฮะ
อีกห้าสิบเมตรจะถึงแล้วล้มฟุบอยู่เนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
คุณชมพู่สรรพัฒน์ไปดูตรงจุดนั้นนะครับ
มีการเอากองฟางมาวางทับกองเลือดนะครับ

ถามชาวบ้านในพื้นที่ว่าเขาทำพิธีอะไรหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าเป็นพิธีเหมือนกับปล่อยดวงวิญญาณ
แทนการล้างคราบเลือดของผู้ตาย
เราได้คุยกับหลานของผู้ตายนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงแล้ววิ่งมาแล้วก็ล้มฟุบอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นตกใจมากพยายามเข้าไปช่วยเต็มที่แล้ว
สุดท้ายเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทัน
ที่มีข่าวว่ามือปืนจะติดต่อขอเข้ามอบตัวเนี่ย
ญาติของผู้ตายบอกว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
ยังไงก็ปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
นายมนูลสินอุดมอายุสี่สิบปีที่ถูกยิงเสียชีวิต

กับแม่เขาอายุเยอะแล้วนะ
คือเป็นคนสูงวัยอะ
ต้องมีคนดูแลเขาก็ดูแลพ่อกับแม่อยู่
นี่ญาติบอกว่าเพิ่งบอกกันนะฮะว่าลูกชายเขาเสียชีวิตแล้ว
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรตายนะ
ไม่กล้าบอกกันว่าถูกยิงตายนะครับ
คือบอกแค่ว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วนะ
นี่พ่อกับแม่เขานี่แบบโอ้โหซึมไปเลย

ที่เสียชีวิตนะครับที่ถูกยิงนะครับ
ล่าสุดตำรวจเนี่ยไล่สืบสวนสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขอสาร
เพื่ออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาคือ
นายุระนันพรานไพรอายุสามสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาวุธปืนนะ
เรื่องการมีอาวุธปืนการพาอาวุธปืนการยิงปืน
เราไปคุยกับแม่ของผู้ต้องหา
หลังจากที่รู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยได้หมายจับแล้ว
นายุรนันพรานไพรวัยสามสิบสี่ปี
แม่เนี่ยอายุห้าสิบเก้าชื่อนางนารีนะครับ
แม่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้
โทรศัพท์ไปคุยกับลูกชายตอนสี่ทุ่ม
คุยกันได้แค่สามสิบเก้าวินาที
ตอนนั้นแม่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
ประมาณสี่ทุ่มเนี่ยแม่โทรไปหาลูกชาย
คุยไปสามสิบเก้าวิลูกสารภาพบอกลูกไปยิงคนตายมา
ก็เลยบอกลูกว่าให้ติดต่อตำรวจเพื่อขอเข้ามอบตัวซะ
เดี๋ยวลูกเนี่ยจะมามอบตัววันศุกร์นี้นะฮะ
นี่วันอะไรนี่วันนี้วันพุธใช่ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานคืนวันอังคารถามแม่ว่าเอาทำไมต้องวันศุกร์
แม่บอกว่าลูกชายขอเวลาทำใจก่อน
ส่วนสาเหตุลูกบอกว่าถ้าไม่ยิงเขาเขาจะมายิงลูก
เคยถูกอีกฝ่ายขู่ฆ่า แต่ว่าขู่ฆ่าเรื่องอะไรขัดแย้งอะไร
แม่ของผู้ต้องหาก็คือนายยุรนันเนี่ยบอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้แค่ว่าเขาเคยทะเลาะกันเคยชกต่อยกัน
ส่วนตัวลูกชายเคยต้องโทษคดียาเสพติดสามปี
พ้นโทษออกมาได้สองปี
ตอนนี้แม่บอกว่าเป็นห่วงลูกชายมากแล้วก็เครียดมากด้วย
แล้วก็เสียใจด้วยที่ลูกไปก่อเหตุ
ต้องฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้สูญเสียแทนลูกชายด้วย
แม่ลองถ้าหนูไม่ยิงเขาเขาก็ยิงหนูเพราะว่าคนนี้มาคูไงแต่รู้แล้วว่ามันมันคูมา แล้วมันก็ถามว่าเองไม่จบ
ไหมไม่รู้ว่าเขาตีกันหรอกค่ะ เป็นคู่อริกันหรือว่ายังไงคะ ไม่ไม่ค่ะเมื่อก่อนเขาก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะแต่ไม่ทราบว่ามันมีเรื่องอะไรกัน
คือแบบไง ก็ไม่น่าไปทำเขาอะ
คือแบบคนเรานะชีวิตพ่อแม่ทุกคนก็ต้องรักลูกทุกคนแหละค่ะ
ก็เสียใจที่เขาทำเขาก็เสียใจค่ะ
แต่เขากลัวที่ว่ามันจะทำอะไรอย่างนี้
ฉันก็ไม่รู้จะยังไงเขาก็บอกได้แค่เนี้ย
อยากขอโทษค่ะที่ลูกทำไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็คงจะรู้ว่า
เขาก็ฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่ทราบว่าเขาจะรู้ไหมว่าลูกเขาทำอะไรหรือใครยังไงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอแก้ไขหน่อยนะฮะขออภัยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือนายยุรนันพรานไพรนะฮะอันนี้ไม่ใช่ผู้ตายนะครับนี่คือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับ
ที่เขาบอกกับแม่เขาแล้วว่าเขาไปยิงคนตายจริงแต่ขอมอบตัววันศุกร์
บอกขอเวลาทำใจก่อนท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ที่แม่บอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้วลูกชายจะมอบตัววันศุกร์เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราคุณชมพู่สรรพัฒน์ ได้รับภาพนี้มานะครับ
เป็นข้อความลักษณะภาพนิ่งแล้วมีข้อความการสนทนา
ระหว่างแม่ของนายยุรนันผู้ต้องหากับลูกชายคุยล่าสุด
คือวันนี้นะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ผู้ต้องหาส่งมาหาแม่ บอกว่าแม่
แล้วเงียบหายไปเลย ส่วนยี่สิบสามชั่วโมงก่อนหน้านี้
ในสตอรี่บนโปรไฟล์ไลน์ของผู้ต้องหา ได้อัพคลิปวีดีโอ
ตอน สิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ หนึ่ง ชั่วโมง
มีข้อความบอกเริ่มไม่อินกับอะไรแล้วเบื่อนี่นะฮะ คือแม่ของผู้ต้องหา
เนี่ยเราได้ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ แม่ของผู้ต้องหาส่งข้อความ
ไปสอบถามเหตุการณ์ทางไลน์จากลูกชาย เขาตอบกลับมาว่าเขาไม่อยู่แล้ว
แม่ก็เลยถามกลับไปว่าใครไม่อยู่แล้วเพราะแม่เขาเป็นห่วงว่าจะคิดสั้น
ไลน์ของผู้ต้องหากลับตอบกลับมาว่า จะสอบถามอะไร นี่ฮะแล้วก็เงียบหายไปอีก
ขณะเดียวกัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แม่ของนายยุรนันท์ผู้ต้องหา
ได้ส่งข้อความมา บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
เป็นข้อความเหมือนกับต้องการสื่อสารกับลูกชายว่าแม่รักนะ ต้องมอบตัววันศุกร์นะ
เพราะว่าตอนนี้มีหมายจับแล้วยิ่งเร็วยิ่งดีควรจะมามอบตัว
แม่รับปากเขาแล้วอย่าทำให้แม่เสียคมเสียคนปัญหามีไว้แก้
เหมือนกับแม่ก็พยายามสื่อสารกับลูกชายหรืออาจจะบอกกับทางทีมข่าวของเรา
เพื่อจะสื่อไปยังลูกชายของเขาหรืออาจจะบอกให้เห็นว่า
นี่คือข้อความที่เคยส่งไปบอกลูกชายที่บอกจะมอบตัววันศุกร์
ยังไงต้องมามอบตัวนะเรื่องของคดีความนะครับ
ตำรวจตอนนี้มีหมายจับแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีนะครับ
คือตำรวจบอกว่ามีหมายจับแล้ว คือเจอที่ไหนก็จับอะ ค่ะ
ถ้ายังไม่เจอก็ต้องไล่ตามจับ จะมาบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์ผมจะมามอบตัวอะไรอย่างนี้ไม่ได้
คือต่อให้มาวันศุกร์ก็ถือว่าถูกจับนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้มีหมายจับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ส่วนศพของนายมนูลนะครับที่ถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าจะให้ญาติเนี่ยรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาได้ในวันพรุ่งนี้ครับ